เอามาดูกันที่หนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่าค่ะ
น้องชายของคุณเชียร์ที่คำพรนั่นเองน้องชูดนะคะ
พักหลังเนี่ยมีผลงานมาเป็นเรื่องแต่แบบโอ้ยชายรักชาย
เป็นบทเกย์อะไรทั้งนั้นเลยนะคะหลายคนก็เลยมองว่า

ตกลงแล้วชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายกันแน่นะคะ
เพราะว่าถามทีไรไม่ค่อยมีเรื่องข่าวของสาวเลย

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หนุ่มชุดบอกว่าเป็นห่วงมากนะคะ
ก็พี่สาวนั่นแหละคุณเชียร์ที่คำพรนะคะคุณเชียร์ที่คำพร

ชุดเองเห็นข่าวตกใจเพราะว่าพี่สาวชอบไปไหนมาไหนคนเดียวด้วย
อย่างนี้คงต้องให้มีใครหนุ่มดูแลพี่สาวด้วยหรือเปล่า

เข้าใจว่าน้องพี่เซียกลายเป็นเกย์ไปแล้ว

ใช่มันอยู่ที่มันเป็นเรื่องของการแสดงนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์ไฟไหม้ก็เลยแบบเป็นยังไงบ้างแต่สุดท้ายก็แบบเขาก็ไม่เป็นไรเขาอยู่ค่อนข้างไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบชิด
ไม่ได้เป็นนะจ๊ะส่วนพี่สาวก็ห่วงแหละ
เป็นปกตินะคะของน้องชายต้องของพี่สาว
ก็ว่าไปเชียร์เนี่ยเจอกับเหตุการณ์ไฟไหม้สองครั้งติดกันแล้ว